อะไรนิดหน่อยก็เป็นเรื่องกันแล้วนะครับ
ดังนั้นเราเตือนกันเสมอบอกว่าใจเย็นกันหน่อย
โดยเฉพาะการใช้รถใช้ถนนนะครับ
แล้วเขาก็บอกด้วยข่าวนี้อะไรกันนักกันหนา

คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรถฟอร์ดกับบิ๊กไบท์

แล้วรถฟอร์ดก็เอาเป็นแท่นเหล็กเอาแท่งเหล็กลงมา

เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ไปดูจังหวะนี้กันหน่อย
โชคดีนะเนี่ยที่มีคนอยู่แถวนั้นพอดีค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมได้ยินไหมเขาห้ามทับไหม

แต่ก็ต้องชื่นชมคนที่เข้าไปห้ามนะ
ไม่ได้เกี่ยวก็จริงแต่เข้าไปช่วย
แล้วพอช่วยแล้วปั๊บเหตุการณ์มันก็ไม่ได้บานปลาย

ประโยคของเขานี่แหละอะไรกันนักกันหนาคนไทยด้วยกัน
คลิปนี้เนี่ยนะคะเพจเฮียขับรถเนี่ยเขาเอามาแชร์
แล้วเท่าที่ฟังจากในคลิปน่ะเหมือนกับว่า
แล้วก็มีการบีบแตรมีการตะโกน
แต่เรื่องมันไม่จบค่ะจนมาจอดรถเคลียร์กัน
คือเตรียมพร้อมกะลุยเต็มที่แล้วค่ะ
บอกว่าก็บิ๊กไบท์ตอนที่บิ๊กไบท์มาปาดหน้า
ลูกที่นั่งอยู่บนเบาะกลิ้งตกลงมาจากเบาะเลย

ทีนี้ก็โมโหขีดสุดเลยค่ะจะต้องเอาเรื่องให้ได้
ท้ายที่สุดพลเมืองดีมาห้าม
ก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายอารมณ์เย็นลงแล้วก็แยกย้ายกันไป
แต่เท่าที่รู้เนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะบ้านเขาอยู่ใกล้กันเลยคุณ

เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าอะไรกันนักกันหา
คนไทยด้วยกันทั้งนั้นมันก็น่าจะใช้ได้กับเหตุการณ์นี้
แต่สุดท้ายเขาก็แยกย้ายกันไปด้วยดีนะคะชาวเน็ตเขา
ก็ชื่นชมพลเมืองดีที่เข้าไปห้ามศึกครั้งนี้ได้สำเร็จไม่ต้องมีใครเจ็บตัวนะคะ ส่วนเพจเขาตั้งหัวข้อสงครามอ่าวสงครามโลกครั้งไหนไทยไม่กลัวทั้งนั้นคนเก่งเยอะแต่นี่เป็นการประชดนะฮะเก่งแบบนี้ ไม่ดีนะ ค่ะ